ที่สมุทรสาครเนี่ยมีร้านบุฟเฟ่อยู่ร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านดังในพื้นที่โอ้โหเขาฮือฮากันมาก
เพราะว่าเจ้าของร้านประกาศรับสมัครคนล้างจาน เงินเดือนเดือนละเก้าหมื่นบาท
คนสมัครเยอะแยะไปหมด แต่ต้องฟังข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ
ถูกต้อง รับจ้างเหมาล้างจาน
เขาเหมานะ เขาอยากได้แบบจะเป็นกลุ่มครอบครัวกลุ่มเพื่อนเป็นบริษัทอะไรก็ได้
เขาเหมารวม ใช่ไม่ได้แบบคนละมันเก้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ไม่ใช่นะ
ถ้าคนละเก้าหมื่นนี่ ขอลาคุณเขียนมาสอนก่อนนะฮะ
ถ้าดิฉันไปสมัครก็ต้องไปพี่อุ๋ยไปล้างจานกันไปน้องมิ้นไปล้างจานกัน
เช้าเที่ยงเย็นแบ่งกันคนละเท่าไหร่

เจ้าของร้านบอกไม่เกี่ยงแล้วแต่คุณ
คุณจะมากี่คนก็ได้เขาให้เดือนละเก้าหมื่น
ก็เอาไปหารกันเอง แต่ร้านบุฟเฟ่เขาเนี่ย
คุณต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะอ่านี่นะฮะ
จานมีจานช้อนชามแก้วอะไรก็แล้วแต่ร้านบุฟเฟ่นะ
มีเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องจัดการในแต่ละเดือนให้เรียบร้อย
ร้านเอเชียบุฟเฟ่ครับอยู่ที่สามแยกกระทุ่มแบน
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
หลังจากเห็นป้ายประกาศเนี่ยบอกรับสมัครคนล้างจานเดือนละเก้าหมื่น
เราก็เลยไปถามคุณไพโรธนะฮะคุณไพโรธเป็นเจ้าของร้าน
คุณไพโรธบอกว่าที่คนสงสัยกันว่าเดือนละเก้าหมื่นจริงหรือเปล่า

แต่อย่างนี้คุณไพโรธบอกว่าปกติที่ร้านเนี่ย
มีลูกจ้างประจำที่ที่เป็นแผนกล้างจานเลยเนี่ยหกเจ็ดคน
คนก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ เก้าหมื่น บาทอยู่แล้ว

ทีนี้ปัญหามันมีก็คือว่าบางคนเนี่ยขาดความรับผิดชอบ
อย่างเช่นต้นเดือนเงินเดือนออกปุ๊บลาปั๊บ
บางทีลาพร้อมกันสองคนสามคน

ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าตัดสินใจอย่างนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกจ้างลาออกด้วย
ตอนนี้เหลือลูกจ้างล้างจานอยู่แค่สามคน
เป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่กันมาตั้งแต่เปิดร้าน
ประสบปัญหาเรื่องการขาดคนล้างจานมาก

จ้างเป็นรายคนให้เงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทต่อเดือน

เลยแก้ปัญหาด้วยการประกาศหาบริษัท
หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนอะไรยังไงก็ได้
รับเหมาล้างจานเดือนละเก้าหมื่นบาท

มันก็พอกับลูกจ้างที่เคยมีหกเจ็ดคน

ญาติพี่น้องคนในครอบครัวของคุณมา
แล้วคุณบริหารจัดการเรื่องเวรเรื่องคิวเข้ากะอะไรให้ดี
แล้วแต่คุณเลยจะทำยังไงก็ได้

เสาร์อาทิตย์วันหยุดคุณจะหยุดจะลาคุณก็คุยกันเองในทีม
ฟังเจ้าของร้านหน่อยนะฮะ
เหมาหรือซัพพลายเออร์เข้ามารับเหมา งานในหน้าที่ตรงนี้ เพราะว่าเออเขาเรียกเรามีโปรเจกต์งานในส่วนของผู้บริหารที่จะเขาเรียกไปคิดงาน
ต่อไปเนี่ยอีกเยอะฉะนั้นตอนนี้เรายังแก้ปัญหาหลังบ้านอยู่เลยฉะนั้นเราอยากตัดปัญหาตรงนี้ให้ซัพพลายเออร์คือจริงๆคือเป็นส่วนที่เราจ่ายอยู่แล้วนะฮะถ้าซัพพลายเออร์เจ้า
ไหนสามารถจัดการได้ผมว่าก็ค่อนข้างดีทีเดียวหรือถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวนี่ก็จะดีเลยครับเพียงแต่ว่า ต้องเข้าไปจัดการเรื่องคนนิดนึง
มีคนสมัครเข้ามาพอสมควรและตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะฮะ
สนใจก็ติดต่อคุณไพโรธนะฮะเจ้าของร้านเอเชียบุฟเฟ่
อยู่สามแยกกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะบอกว่างานล้างจานก็เป็นงานหนักนะคะ
แล้วไหนจะต้องบริหารจัดการเรื่องของการเปลี่ยนเวร
เข้ากะอะไรกันให้ดีก็พี่อุ๋ยล้างตอนเช้าเนอะ

น้องมิ้นก็ไปล้างสักตอนเย็นก็คนละสามหมื่นเดือนนึง
เช้าก็เช้าก็พอไหวนะเขาบุฟเฟ่นะ

คงยังไม่ค่อยมีคนมาเอาใครอยู่เย็นอยู่ค่ำก็รับไป